ค้ายาเสพติด ดังนั้นตำรวจโบกเขาไม่จอดแล้วฮะพวกค้ายาตำรวจจึงต้องเปิดปฏิบัติการในการยิงยางสกัดแต่ ปรากฏว่ายิงยางสกัดอ่า
ไม่โดนล้อมันโดนพื้นพอโดนพื้นมันไปโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์
มาตรงนั้นด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

คือตอนแรกเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่ สามสี่ นายกำลังห้อมล้อม
เพื่อจะจับกลุ่มรถต้องสงสัยเป็นอีซูซู
ทะเบียนยังไม่ชัดนะอีซูซุสีบรอนเข้ามาในตลาด
จากนั้นหนึ่งในสี่ของเจ้าหน้าที่ใช้อาวุธปืนยิงเลยฮะ
ยิงเพื่อที่จะมีการควบคุมแต่รถคันดังกล่าวนี้มีการกระสุนมันกระเด็น
มันกระเด็นกระดอนไปชนไปเจอกับชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนั้นพอดีทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บและถูกเจ้าหน้าที่กู้ชีพหนึ่งหกหกเก้านำส่งโรงพยาบาลไปเหตุการณ์นี้คนระทึกทั้งตลาดเอ้ายิงโจรไม่โดนโจรโดนคนแล้วยังไง
จะถามท่านผู้กำกับครับตรวจสอบไปที่ท่านผู้กำกับโรงพักเมืองจันทบุรี
พยายามจะหาท่านหาท่านไม่เจออ้าวเจอใครเจอรอง
เจอรองภูมิกับรองบอกว่าจริงเรื่องนี้ท่านภูมิกับต้องเป็นคนชี้แจง
แต่ในฐานะรองภูมิกับก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงคนหรอก
ตั้งใจยิงชาวบ้านตั้งใจจะยิงคนร้ายแต่มันเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุคือกระสุนปืนมันไม่โดนยางพอเวลาโดนยางมันจะเข้ากระสุนปุ๊บ
แล้วล้อมันจะรั่วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเหมือนจะกระดอนพื้นอะ
พอกระดอนพื้นมันชนกับกระดอนพื้นแล้วมันกระเด้งขึ้นมาอีกที
คนขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนั้นเจอเหตุการณ์นี้พอดีเลย
กลายเป็นผู้เคาะร้ายถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
คาดว่าวันนี้ท่านผู้กำกับโรงพักเมืองจันทบุรีจะมีการชี้แจงอีกที
แต่เมื่อคืนนี้คุยยังไงท่านก็ไม่ยอมชี้แจงฮะ
มีชาวบ้านแม่ค้าแม่ค้าอย่างคุณอรนุษย์นิเวศทองเลิก

ไม่รู้อีท่าไหนตำรวจยิงยังไงทำไมมันถึงมาโดนคนได้ฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นอยากให้ตำรวจออกมารับผิดชอบกับความเสียหาย
และความเจ็บปวดครั้งนี้ด้วย นะฮะจับโจรยังไงให้คนบาดเจ็บเกือบตาย ค่ะ
นะฮะนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจังหวัดจันทบุรีครับ ขยับต่อ ค่ะ